ทีนี้ไปดูบรรยากาศความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดอุดรธานีนี่
แค่เห็นภาพแบบนี้ก็สวยงามแล้วนะคะ
สายมูสายพญานาคไม่ควรพลาดไปดูค่ะ
โอ้คุณดูมุมนี้ สวยมากคือมันเป็นมุมท้องฟ้าสวยด้วย เออสวย
แล้วสถาปัตยกรรมต่างก็สวยงามแล้วยิ่งใหญ่อลังการมาก
เมื่อกี้ที่เราเห็นไปเนี่ยนะคะก็คือองค์พญานาคเก้าเซียน
แห่งวัดศรีดารามตำบลนาชุมแสงอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ประดิษฐานของพ่อปู่ศรีสุโธ
แล้วลำตัวของพญานาคตรงนี้ที่เนี่ยยาวถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเมตร

เลื้อยผ่านบ่อน้ำขนาดใหญ่ไปแบบนี้
ด้านหน้าก็จะมีพระประธานและมีแก้วนาคาเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะ
เอาไว้ให้รูปไลค์ขอพรแล้วภายใต้ท้อง
ยิ่งใหญ่ของพญานาคเก้าเสียนก็จะเป็นถ้ำและก็มีห้องที่เป็นทรัพย์สมบัติ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้วัดในต่างจังหวัดที่สวยงามแบบนี้เยอะนะ
นี่คุณเห็นไหมใต้ท้องพญานาคเป็นถ้ำแบบนี้เห็นไหมคะ
นี่ค่ะเขาเชื่อกันว่าตรงนี้เป็นห้องสมบัติ
เออใช่ เขาจะ มีเรื่อง ของ ห้อง ต่างๆ หรือสถานที่ ลี้ลับ ที่ เก็บ ทรัพย์ สมบัติ ของ พญานาคไว้ ศักดิ์สิทธิ์มาก โดยนี่จะพา เดินไป ส่องท้ายสวน ที่ มาก นี้ คือการติดตั้งพญา เสือตัว
ใช่แล้วค่ะก็ส่วนท้ายหางเนี่ยนะคะจะมีรูปปั้นพญานาคแม่ย่าศรีสุดา
แล้วก็พ่อ ปู่ศรี สุโธแล้ว ก็มี สารธิดานาคีศรีดาจันทร์ด้วยนะ ถูก สร้างก่อนที่จะสร้าง
ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าย่าศรีดาเนี่ยจะบันดาลให้โชคให้ลาบกับคนที่มาขอนี่ตรงนี้นะ
และถัดไปอีกนิดก็จะมีสารตะเคียนแล้วก็ท่อนตะเคียนนี่นะคะ
แล้วบอกเลยนะว่าคนมาขอพรกันเยอะมากยังไม่หมดเท่านั้น
ไปอีกก็จะมีพญานาคองค์ดำใครที่ไปขอทรัพย์สมบัติกับปู่ศรีสุโธแล้วยังไม่ได้
ก็มาขอกับพญานาคองค์นี้ก็ได้เพราะว่าพญานาคองค์นี้เป็นองค์ที่เฝ้าสมบัตินี่
อย่างที่บอกสถานที่แห่งนี้สายมูใครที่นับถือพญานาคไม่อยากให้พลาด
สักครั้งในชีวิตนะไหนไปอุดรธานีถ้าคุณไปคำชโนธ
เขาจะได้ เห็นความ สวยงาม เห็นไหม คะเนี่ย คือที่ วัดแห่งนี้ มัน มัน มีหลายจุดที่น่าสนใจ มากๆนะ คะ เดี๋ยวนะ ยายแกเนี่ย นะ ใน วันนั้น ที่เฮียไป ว่าเฮีย มา แล้วเฮียจะต้องไป คำชะโนดต่อเร็
แล้วก็มีตำนานเล่าขานเยอะแยะมากมายเล่าให้ฟังสามวันสี่วันไม่จบ
จะเล่ายาวอะไรขนาดนั้น มันเรื่องราวน่าสนใจเพราะฉะนั้นอยากให้ลองไปกันดูนะคะ
หรือว่าจะไปติดตามเรื่องราวกันต่อได้ที่ช่องติ๊กต๊อกของคุณมูไทรูนะจ๊ะ